นี้เราจะเริ่มกันที่ข่าวไฟไหม้เลย

กำลังหลับไม่มีใครได้ทันตั้งตัว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่ชุมชนคลองรัฐโพพระประแดงฮะ
ชาวบ้านหนีตายกันโอละหมานบ้านในวอดไปแปดหลังคาเรือน
ตอนนี้เนี่ยมีคนไร้ที่อยู่อาศัยด้วยครับ

แล้วราบแล้วล่ะ ครับนี่ฮะ นี่คือซอยน้ำมันรำหมู่เก้าตะบนทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ

คือตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นบ้านชั้นเดียวคุณผู้ชม

พอรู้ว่าไฟไหม้ปั๊บวิ่งแตกตื่นหนี

ทรัพย์สินอะไรเอาออกมาไม่ได้สักอย่าง
นะฮะเพราะว่าไฟเนี่ยมันลามเร็วมากจริง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัย

คือฉีดอยู่ประมาณสี่สิบห้านาทีนานมากนะ
สี่สิบห้านาทีสำหรับไฟไหม้ถือว่านานมากครับ
ไฟจึงสงบมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงหนึ่งรายนะครับ

เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสมุทรปราการ
ไปกับพนักงานสอบสวนสพพระประแดง

พบความเสียหายทั้งหมดแปดหลังคาเรือน

ชาวบ้านตอนนี้ไร้ที่อยู่อาศัย ยี่สิบเจ็ด คน
โอ้โหราบเป็นหน้ากลอง นะครับ
ส่วนสาเหตุของไฟไหม้ยังสรุปไม่ได้
จะต้องเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุไปตรวจสอบอีกครั้ง
แต่สันนิษฐานว่าคือตรงนี้บ้านเก่า
บ้านเก่าอยู่กันมานานเป็นหลายสิบปี

นางสาวละละนาวงบุญมากอายุสามสิบแปดปี
เจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้ทั้งหลังเนี่ย
เธอเล่าทั้งน้ำตาฮะบอกว่าโอ้โห
พอเอาไฟไม่อยู่ดับไม่ได้แน่แล้ว
อุ้มแปดขวบคนหนึ่งสี่ขวบคนหนึ่ง
ลูกฮะวิ่งหนีตายออกมา

เมื่อคืนนั่งอยู่ข้างถนนนอนไม่หลับ
บอกภาพไฟไหม้ยังติดตาอยู่เลย

หาที่อยู่ให้เธอชั่วคราวก็ยังดี
ส่วนนายสัมพันธ์สุนมาลีอายุหกสิบสี่ปีท่านพิการด้วยนะฮะ
นี่ท่านนี้ฮะท่านบอกว่าเอามาได้อยู่สองอย่าง
ไม้เท้ากับรถเข็นแล้วดีนะที่มีคนช่วยเข็น
ไม่งั้นไม่รู้ชีวิตจะเป็นยังไงตอนนั้น
ตอนที่ไฟไหม้เห็นบอกเราเราก็เดินไม่ไหวอยู่แล้ว
แล้วออกมายังไงตอนนั้นน่ะ ก็ถือไม้กระเท้าแล้วก็เดินออกมา เหรอ?

แล้วมีชาวบ้านเข้าไปช่วยด้วยใช่ไหม

กลัวเหมือนกันนะเพราะไฟมันมาแล้วในห้องอะ

ก็อยู่อยู่บนถนนเนี่ยนะนั่งอยู่บนรถเนี่ยนะ

ไม่กล้ารับเลยพี่ตอนนี้ก็ยังไม่กล้ารับกลัว
ตอนนี้อยากให้หน่วยงานราชการเข้ามาช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
อยากให้มาเรื่องที่อยู่ที่พักอาศัย

แล้วก็ของใช้แบบหมดเลยพี่ไม่ได้อะไรออกมาเลย

แม้กระทั่งยกทรงกางเกงในก็ไม่มีพัดลมก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
เครื่องเขียนการเรียนของลูกก็ไปหมด หมดหมดเกลี้ยงเลยพี่ไม่ได้อะไรมาเลยได้แต่ตัวลูกกับตัวเราออกมา คือได้
ชีวิตออกมา ทรัพย์สินทั้งหมดเลย ไม่ได้เลยไม่ เงินก็ไม่ได้ออกมาสักบาทไม่กล้าหลับเลยกลัวกลัวมากไม่กล้าหลับ เงินบาทเดียวก็ไม่ได้ นอกจากเข้าของเครื่องใช้แล้วเอานมมาให้เด็กด้วยนะครับแปดขวบกับสี่ขวบนะฮะเอาฝ่ายปกครองไปแล้วท้อง
ถิ่นไปแล้วนะครับตั้งศูนย์พักพิงแล้วก็ศูนย์ให้ความ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยริมถนนหน้าประ

คลองรัฐโพแล้วก็หาถุงยางชีพให้บรรเทา

ต้นไปก่อนนะครับสำหรับบ้านที่ไฟไหม้เสียหาย
ทั้งหลังหรือเสียหายบางส่วนก็จะเยียวยาตามจริงนะครับส่วนคนที่เป็นบ้านเช่าอบตเยียวยาค่า

ไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ

เรื่องของฟืนไฟยังต้องระวังอยู่นะคะคุณผู้ชม